ตั้งแต่ต้นปีมานี้นะครับที่ประเทศสวีเดน
ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่อัตราการเกิดอาทยากรรมต่ำ
ได้เกิดคดีประหลาดที่ยังหาคำตอบไม่ได้
นั่นก็คือการลอบเผารถยนต์หลายครั้ง
ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ส่งผลให้มีรถยนต์เสียหายไปแล้วกว่า สองพัน คัน
ซึ่งเหตุลอบเผารถยนต์ครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับ
ซึ่งเป็นย่านที่เคยเกิดเหตุจราจนเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
โดยมีรถยนต์ถูกเผาเสียหายไปสองคัน
ขณะที่ในคืนเดียวกันก็ได้เกิดเหตุลอบเผารถยนต์อีก เจ็ด คัน
ย่านฮันนิงเง่ทางใต้ของกรุงสต๊อกโฮมด้วยเช่นกัน
แต่ว่าตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ส่วนที่เมืองเมาเมอร์เมืองใหญ่อันดับสามของสวีเดน
มีรถยนต์ สิบสาม คันที่ถูกเผาใน เจ็ด พื้นที่ของเมือง
โดยตำรวจเมาเมอร์จับกลุ่มชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
บรรทุกกระป๋องน้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้บนรถยนต์ของตัวเองเป็นจำนวนมาก
ซึ่งถูกต้องสงสัยว่าเป็นผู้วางแผนก่อเหตุ
แต่ตำรวจเมาเมอระบุว่ายังมองไม่เห็นความเชื่อมโยง
ระหว่างการก่อความไม่สงบกับการลอบเผารถยนต์ที่เกิดขึ้น
ทางการสวีเดนเปิดเผยนะครับว่านับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา
มีการลอบเผารถยนต์ทั่วประเทศแล้ว สองพันยี่สิบเจ็ด คัน
โดยที่เมืองเมาเมอร์มีรถยนต์ถึง สี่สิบแปด คันถูกลอบเผาในเดือนนี้
และยังมีอีก หกสิบ คันที่ถูกเผาเมื่อเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมที่ผ่านมา
วีเดนถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ
แต่ว่าเหตุรอบเผารถยนต์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งทั่วประเทศ
ในปีนี้ก็ได้สร้างความตกใจให้กับชาวสวีเดน
และส่งผลให้ทางการจับตาในพื้นที่ที่มีความยากจน
และเกิดอาทยากรรมสูงเป็นพิเศษ
ขณะที่เหตุจราจนในหลายพื้นที่ของประเทศ
รวมถึงที่กรุงสต๊อกโฮเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้ทำให้เริ่มมีการถกเถียงในประเด็นความไม่เท่าเทียมในสังคม
ความยากจนแล้วก็ประเด็นผู้อพยพมากขึ้นในสังคมสวีเดนครับ